วันนี้มารายงานตัวอยู่แถวย่านประชาอุทิศนะคะ

มากับคุณอาสุดน่ารักของเราค่ะต้อนรับอาหมูค่ะ

เขาบอกว่าร้านนี้เป็นตำนานความอร่อยนะคุณอา
เปิดมา สี่สิบเอ็ด ปี
ที่เนี่ยเขามีทีเด็ดนอกจากคั่วไก่ที่เขาคั่วทีละหม้อแล้วเนี่ยเขามีคั่วไก่หม่าล่าเผ็ดชา จุดเด่นของร้านเนี่ยเขาอยู่
ที่ไก่ที่เขาหมักกันข้ามคืนคุณอา

อันนี้คือจุดเด่นของร้านเลยเดี๋ยวไปล้วงเคล็ดลับกัน
แต่ว่าเขาบอกว่าร้านนี้ขายดิบขายดี

ทุนไปสามปีอยู่ดีก็มียอดขายถึงสามหมื่นบาทต่อวัน

ใช่อะไรที่เป็นจุดขายจุดเด่น

ค่ะ
ร้านตำนานความอร่อยของคั่วไก่ทีละหม้อ
อยู่ถนนประชาอุทิศปากซอยหกสิบทับหนึ่ง

โดยเจ้าของร้านนั่นก็คือเจ๊เหนียวคนนี้นี่แหละครับ
โดยเมนูที่ร้านก็จะประกอบไปด้วย

และยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณ
ซึ่งร้านนี้ได้รับสูตรมาจากรุ่นคุณแม่
เปิดสาขาแรกที่บางลำพู
จุดเด่นของร้านคั่วไก่เจ๊เหนียวนั่นก็คือ
ตัวเนื้อไก่ที่มีการหมักข้ามคืนนั่นเองล่ะครับ
วันนี้ให้น้องใบตองไปตามขอสูตรลับความอร่อยกันเลย
ดูนะร้านนี้เขาบอกว่าจุดเด่นของเขาคือคั่วแบบหม้อต่อหม้อ

มันจะหอมกว่าแล้วมันเครื่องปรุงเครื่องอะไรมันก็จะอยู่ในหม้อนี้
วันหนึ่งอะเจ๊เนี๊ยวค่ะเคยแบบยอดขายสูงสุดเนี่ยทำไปกี่หม้อต่อวัน
ถ้าเต็มที่เลยคือสี่ร้อยหม้อ

รายได้ถ้าขายได้เต็มที่เลยนะ

เจ๊เนี้ยวเราเคยรู้จักกันก่อนเปล่า
ฉันน่ะรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักฉัน
แม่ขอดูไก่หน่อยได้ไหมไก่เป็นยังไง
ไก่เราก็จะหมักค้างไว้หนึ่งคืน นี่ครับ

ไว้ ใช่ไหมคะ หมักเนื้อไก่วันหนึ่งประมาณกี่โลฮะ ยี่สิบ ยี่สิบโลค่ะ

แหมคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเนื้อไก่ที่ผ่านการหมักมาแล้วหนึ่งคืน
ซึ่งเป็นสูตรการหมักที่ส่งต่อมาจากรุ่นคุณแม่ของเจ๊เหนียว
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคงอยากได้สูตรลับกันใช่ไหมล่ะครับ
วันนี้เจ๊เหนียวก็ใจดีใจดีเปิดสูตรลับการหมักเนื้อไก่

เครื่องปรุงอันนี้มีน้ำที่เราผสมไว้มีน้ำมีน้ำปลาแล้วก็มีซีอิ๊วขาวน้ำตาล แป้งมันค่ะพริกไทย อันนี้เราคลุกให้เข้ากันนะคะมัน

ใส่น้ำเปล่าค่ะต้องขยำสักพักหนึ่งเลย
ถ้าขยำจนเนื้อไก่มันได้เครื่องปรุงแล้ว
แช่ไว้หนึ่งคืนเพื่อจะมาใช้ของวันรุ่งขึ้น
จากเนื้อไก่ที่เป็นสูตรเด็ดของร้านแล้ว

ซอสที่ผ่านการเคี่ยวแล้วก็ปรุงมาแล้ว
เป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งของคั่วไก่ส่วนผสม
อันนี้ซอสปรุงรสอันนี้ซีอิ๊วอันนี้น้ำตาล

แล้วเราก็จะมาเคี่ยวเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
ใช้เวลาสิบนาทีค่ะเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
มีเมนูอะไรฮอตฮิตบ้างในร้าน

ก็คือคั่วไก่ที่เป็นรสชาติแบบดั้งเดิม

ไม่เคยกินคั่วไก่มาล่าเลย

อันนี้ทำให้ลิ้นชาคืออันนี้

คั่วไก่เมนูเด็ดกันแล้วล่ะครับ

อะใส่หมึกกรอบนะแม่เนาะ

อันนี้คือผงหมาล่านะคะที่บอกไปเมื่อกี้

ตัดความเผ็ดอย่างนี้เนาะแม่เนาะ

หมาล่าตอนนี้คือแบบลอยขึ้นมา
แม่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าเผ็ดน้อยได้ไหม

คั่วกันซะหอมแบบนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้น้องใบตองกับอาหมูไปชิมกันเลย
แต่วันนี้เจ๊เหนียวขอแถมอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดีขายดี
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณ
ที่ใช้น้ำซุปที่เคี่ยวกว่าสี่ชั่วโมง
ลับการทำจะเป็นยังไงตามเจ๊เหนียวไปกันเลยครับ
รอน้ำเดือดแล้วใส่ไก่ปลาหมึกค่ะ

ผักโรยพริกไทยกระเทียมเจียว

พร้อมกับเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณกันไปแล้ว
ต่อไปเราให้น้องใบตองและอาหมู
ชิมรสชาติความอร่อยกันเลยครับ

เมื่อกี้เข้าครัวแอบไปดูคุณแม่

โอ้นี่ผ่านมือมาป่ะ

แล้วก็มีแบบคั่วไก่น้ำด้วย

จานละชามละห้าสิบห้าบาทเท่านั้น

มันแห้งนะคั่วได้ดีพอดีจังหวะเลย อร่อย.

ไม่ได้ใส่ซอสไม่ได้แบบเพิ่มอะไรเลยอะ
ตัวไก่คือเขามีรสชาตินิดนิดนะคะก็คือมีความนุ่มหอมแล้วมันเข้ากับเส้นพอดี
รสชาติคือเข้ากันแบบกลมกล่อมมากมันมีความหอมของการคั่วไก่อะ
ขอบกระทะนี่ก็จะเป็นคั่วไก่หมาล่าที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยครั้งแรก
หมาล่าก็นะซ่าซ่าซ่าซ่าเบาๆแต่หอมนุ่มกำลังดี
เขาจะเป็นกลิ่นหมาล่าเพิ่มความแบบเผ็ดจัดจ้านขึ้นมานิดนึง
คือพอมันเป็นไก่หมักอะแล้วมันโดนผงหมาล่าเข้าไป
ที่เป็นสูตรของทางร้านนี่แหละเป็นตัวที่ควบคุมที่ทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะ
มันกลมกล่อมขนาดนี้เพราะเขาไม่ได้ปรุงอะไรแบบเพิ่มนอกจากนั้นเลยคุณอา
แบบน้ำคนละจานไม่เคยกินก๋วยเตี๋คั่วไก่แบบน้ำอะ

เหมือนมันโล่งอะกินแล้วมันแบบเออสดชื่นคล่องคอ
น้ำซุปนะครับแล้วมีเส้นแล้วก็มีไก่นุ่มอยู่ในนี้

โตมากับรสชาติแบบนี้เลย วันนี้ก็มาเจอรสชาติที่คุ้นลิ้นนะครับ
แล้วหายไปนานครับ คุณอาชอบเมนูไหนมากสุด อ่าชอบคั่วไก่ดั้งเดิม
เดิม ก็อันนี้ก็ แต่อันนี้คู่กันเลย อันนี้ก็แบบแปลกใหม่ดี
อันนี้ให้บทสิบเต็มเลยทั้งคู่ ใช่ จะบอกว่าสิบสิบสิบ อะคุณ
เดี๋ยวเราทานกันต่อแล้วเดี๋ยวคุณอาจะไปร้านกาแฟใช่ไหม
ไปรอใบตองที่นั่นนะ อะได้เดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการให้
อันนี้ดีจังเลยแล้วฝากคุยกับเจเนียวต่อนะ จ้า ได้ค่ะ
อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดของร้านคั่วไก่เจ๊เหนียวสองห้าสองสี่กันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊เหนียว ที่กว่าจะมีวันนี้อดีตเคยเปิดร้านคั่วไก่มาแล้วหนึ่งรอบ
แต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเป็นหนี้นอกระบบเฉียดแสน
แม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ ประมาณแปดเก้าหมื่น แปดเก้าหมื่นสมัยก่อนคือเยอะมาก
สาเหตุที่เลิกก็คือที่ร้านเขาเอาร้านคืนเราก็ย้ายมาขายริมถนน
ขายไปขายไป ยอดก็ตกมันมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีก
ไหนจะแม่เราเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกก็กำลังเรียนอยู่ ไหนจะหนี้
แล้วยอดขายมันน้อยลง น้อยลง น้อยลงก็เลยตัดสินใจเลิกเหมือนหนีหนี้
งานก็ไม่มีแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่เคยทำเนี่ยปิดไปแล้วแล้วเอาเงินจากไหน
พี่สาว พี่สาวขายของอยู่ขายกาแฟ เขาก็เรียกให้ไปช่วย ไปโรงเรียน
ระหว่างที่ไปช่วยเนี่ย เขาก็ให้มาวันละแปดสิบบาท
ซึ่งแปดสิบบาทเนี่ยเราแตะต้องไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวลูกเราจะไม่มีไปโรงเรียน
แล้วแม่ไม่มีก็เราถือว่าลูกเราต้องมีไปโรงเรียน
ส่วนเรานี่เราก็ไปไปเอาดาบหน้ากลางคืนเราจะกินให้อิ่มเลย
พอเราตื่นสายมาลูกไปโรงเรียนแล้วเราไม่รู้จะไปไหนเราก็เข้าบ่อน
คือแม่ไปกินข้าวในบ่อนนะคะ เพราะบ่อนมันกินมันไม่เสียตังค์
แล้วแม่ไปทำงานในบ่อนแม่หรือไปกินข้าวอย่างเดียว ไปกินไปกินข้าวก่อน
ตอนแรกไปกินข้าวก่อนข้าวฟรีค่ะแล้วไปทำงานในนั้นได้ไงคะ?
เพื่อนเขาแนะนำแล้วเขาชักจูงเข้าไป แนะนำให้เขาไปทำไปเสิร์ฟน้ำเหมือนกัน
โอเค ก็จะได้วันละร้อยแล้วบางทีติ๊บเขาให้ติ๊บมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งก็มีสองสามร้อยกลับมาบ้านเราก็ดีใจมากเลยเพราะไม่ได้จับเงินร้อยแบงค์ร้อยนี่
เกือบปีอะ เห็นว่าแม่ทำอยู่ในบ่อนหลายปีอยู่ไหมทำจนสามารถปลด หนี้ ปลดหนี้ ได้
ที่ตอนนั้นบอกแปดหมื่นอะปลดหนี้หมดเลยเหรอแม่ หมดหมดเลย
แม่ก็ออกมาอยู่บ้านเลยปกติแหละลูกเรียนจบเอาเงินให้คุณแม่
อยากให้คุณแม่สบายอยากให้อยู่บ้านเฉย
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ เบื่อ หรือยังไง เบื่อมันไม่รู้จะทำอะไร
เคยไปเล่นดีกว่า ว่างงาน แล้วเล่นทุกวันทุกวันมันใช้เวลาเล่นเนี่ย บางทีกลับตีสองว่างงาน แล้ว
แม่ไปกี่โมง ค่ำ ค่ำ บ่ายๆ เลยมา ใช้เวลาห้าสี่ห้าปี
เอาเงินไปเล่นเยอะขนาดไหนต่อวันต่อวัน ประมาณสองหมื่นแต่
แต่ไม่ได้ไม่ใช่ได้เสียถึงขนาดนั้น มีเงินพกกว่าสองหมื่น แล้วแม่เคยเสียเยอะสุดเท่าไหร่จำได้ไหม
หมื่นกว่าบาท มันเราไม่ได้บอกรายละเอียดเขาแต่ไปเล่นเขารู้ ลูกรู้ไหมคะ
แล้วลูกบอกไหมแม่หยุดเถอะอะไรมีการมีการแบบว่าทะเลาะ กันไหม จากจากพูดดีๆจากบอกจนทะเลาะกัน
คือพูดจนไม่อยากจะพูดแล้วอย่างเงี้ยแม่ แล้วแม่อยู่ในวงไพ่อะ ใช่
นอกจากเล่นไพ่แล้วอะสูบบุหรี่ด้วยเหรอ เล่นไปสูบบุหรี่ไปอย่างเงี้ยเหรอ สูบค่ะ
หนักขนาดไหนคุณแม่ ต่อวันน่ะนะ สองซอง ถ้าเวลาเล่นเนาะ
ลูกเริ่มจะแบบไม่ไม่ไม่พอใจแล้วไหมคะคุณแม่ เนี่ยค่ะคนนี้ ตัวเนี้ย
เริ่มจะไม่พอใจแล้วค่ะ หนักสุด เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพี่เข้ามาคุยด้วย

จุดไหนที่ไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องคุยกันแล้ว
ออกจากบ้านตั้งแต่แบบเที่ยงกลับมาทีที่ตีค่ะ
ทุ่มตีสองเที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับจน อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้องมีสี่ถึงห้าวัน พี่น้องคุยกัน ทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ โหมันเริ่มติดค่ะ

แบบ กลับมาก็ใส่พอแม่กลับมาปั๊บ
กันเลยครับ ขอให้เขาเลิกแต่เขาก็คือยืนยันว่าเขา เป็นยังไงคะ

เพราะเราลูกเราก็ทำงานแล้วเนอะ สุดท้าย

คิดอะไร ความสุขอะ ไม่อยากความสุข ใช่คำนี้แหละ ความสุขของกู
ครับสุดท้ายก็ทะเลาะกัน

ทะเลากันเลยลูกสามคนกับแม่
แล้วตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงที่ลูกมาพูดแบบนั้นอะถึงขั้นร้องไห้หนีไปเลยอะ ก็แบบไม่อยากคุยต่อแล้ว แล้วก็หลบไปสักครั้งดีกว่า ไปวัชนะ ไปไหนคะ
ไปอยู่วัด ไปนั่งนั่งสมาธิอะไร

บอกแล้วจะให้ทำอะไร

นั่นแหละชีวิตเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ค่ะ

เพราะว่าเรามีฝีมือทางนี้อยู่แล้ว

ไม่เอาก่อนเลย ฉันเหนื่อยมา นี่ได้ดูมือดิเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยนี่มือมหาลัยกับมือมาประถมเนี่ยพวก ไม่เอายังเหรอไม่เอาเหนื่อย เป็น
เนี่ย คนเล็ก เริ่มใจอ่อนตอนไหนคะ

ต้องบอกว่า ไม่ ไม่ถือว่าไม่ประสบ ความสำเร็จนะไม่นะฮะไม่ประสบความ สำเร็จไม่เหรอ

ก็มีฮะ แล้วอะไรที่ทำให้พี่หยกคิดว่าเราขาดทุนใน
การเปิดร้านตอนนั้นอะสามปี แล้วยังฝืนทำต่อไปอะค่ะ ครับ
เราได้เห็น คุณแม่มีความสุขอะครับ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่มันยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับลูกแล้วมั้งครับ
คงไม่มีอะไรที่มีคุณค่ามากไปกว่านี้แล้วครับ แล้วก็ไม่ได้กลับไปยุ่งกับ ไม่ได้กลับไป
แล้วก็ไม่ได้กลับไปยุ่งกับการพนันอีกเลยนะครับ
ร้านทำให้มีความสุขมากกว่าเข้าไปอยู่โหมดการพนันแล้วครับ

ตั้งแต่ตอนที่เราทำร้านเนี่ยเราคุยกันไว้อยู่แล้วว่า
เราอยากจะได้รสชาติอาหารที่มันเหมือนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว
เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่ใช่ครับ แต่นำเสนอแบบทันสมัย
ส่วนเรื่องที่สองก็มองของเรื่องสถานที่
ต้องสะอาดนะฮะแล้วก็ต้องสว่างแล้วก็ต้องสบายสบายต้องติดแอร์
สุดท้ายอย่างที่บอกไปเพิ่มเมนูให้มันทันสมัยขึ้นกับเมนูคั่วไก่หมาล่า
แล้วคนมารีวิวหรืออะไรที่ทำให้ร้านเป็นที่รู้จักโด่งดังขึ้นมา
ก็จะมีพวกอ่ารายการมารีวิว เออเนี่ย อ๋อ และตอนนี้คุณแม่ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าของธุรกิจอย่างจริงจัง
จำวินาทีที่ลูกพยายามผลักเราขึ้นมาจากตรงนั้นไหม
ความรู้สึกจนถึงวันนี้ เป็นยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับพี่หยงกับลูกๆ
ขอบคุณลูกทุกคนที่ทำให้แม่ เลิกการพนันได้

แล้วก็ทำให้มาสมหวังในการที่อยากจะมีร้านของเราเอง
โดยที่ไม่ต้องไปเช่าใครอะไรเป็นธุรกิจของเราเอง

สิ่งที่มันได้มากกว่าเป็นตัวเงินของวันนี้นะครับ
ที่จะใช้ชีวิตต่อไปมันทำให้แบบ

ใช่มีความสุขครับ น่าจะหลาย ๆ คนที่ดูอยู่อาจจะมีปัญหาแบบนี้
คุณแม่อายุเยอะว่างงาน ครับ
ลูกอยากจะบอกอะไรถึงคุณแม่บ้าง

ในเมื่อมันมีความความต่างของของของรุ่นอยู่นะครับ

ก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการที่ที่เรามองว่ามันเหมาะสมนะครับ

คุณแม่ค่ะฝากร้านถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ

เปิดทุกวันหยุดวันพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือนค่ะ
สั่งออนไลน์ได้ไหม ได้ เดลิเวอรี่ได้ไหมคะ มีทุกช่องทาง
มีทุกแพลตฟอร์มช่องทางนะคะ

วันนี้ขอบคุณแม่นะคะแล้วขอบคุณพี่หยกนะคะ